สู้เพื่อบ้านต้องทำให้ได้

ถูกแล้วค่ะ ชีวิตคนเรามันต้องสู้

ก็เลยจะมอบเงินทุนให้คุณผู้ชมเอาไปสู้ชีวิต
คุณต้องการทุนไปสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไรครับ

หนึ่งล้านครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
มาเจ็บใจแห้งย้อนถึกแทงข้างหลัง
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยา
อยากได้เท่าไหร่เอาเสียงเพลงมาแลก
ร้องครบสิบหยิบเงินล้านกลับบ้านไปเลย